เหตุคนงานรับจ้างตัดอ้อยถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
แล้วก็ทิ้งศพไว้บริเวณตลาดนัดในหมู่บ้านโคกสูงนะครับที่จังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์นี้น่าจะมีสาเหตุมาจากเรื่องของชู้สาว
หลังพบผู้ตายไปมีสัมพันธ์กับหญิงสาวที่มีสามีแล้ว
ล่าสุดตำรวจได้ออกหมายจับสามีหึงโหดรายนี้เพื่อมาดำเนินคดีนะครับ
กรณีพบศพของนายอำพรใต้วาบรินอายุ ยี่สิบแปด ปี
เสียชีวิตอยู่บริเวณตลาดนัดในบ้านโคกสูงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น

โดยสภาพศพถูกฆ่าอย่างทาบรุณถูกมีดฟันเข้าที่ลำคอปากท้ายถอย
แล้วก็ยังถูกอาวุธปืนยิงซ้ำที่หน้าอกถึงสองนัด
จากการสอบสวนทางลึกของตำรวจเนี่ยนะครับชนวนเหตุน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
หลังพบว่าผู้ตายไปแอบมีสัมพันธ์กับหญิงสาวที่มีสามีแล้ว
ความคืบหน้าเรื่องนี้ครับทีมข่าวได้ไปสอบถาม
นางบูใต้วาบรินแม่ของผู้เสียชีวิต
เปิดเผยว่ารู้สึกตกใจและเสียใจมาก
ไม่คิดว่าลูกชายจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้
พร้อมเปิดเผยนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ลูกชายเสียชีวิตนั้น
เพราะมีหญิงสาวโทรมานัดให้ลูกชายออกไปหาช่วงกลางคืน

ซึ่งหญิงสาวที่โทรมาให้ลูกชายออกไปหานั้น
เป็นหญิงสาวที่มีครอบครัวแล้วครับ
มีผู้หญิงโทรมาแต่แต่ตอนไปคืนอ้อยมาแล้วไม่กินเขาอยู่บ้านเจ้าของอ้อยเขานี่ มันฉี่ไล่มาโพดมาน่ะผู้หญิง มันโพดมาบา นัดกัน

ที่หมู่ขึ้นอ้อยนำกันเขาก็อ่านเบิ่ง
แม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม บ่รู้จักเทีย

ของผู้ตายที่เปิดเผยว่า
รู้ว่านายอำพรคุยกับหญิงสาวที่ทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

และหญิงสาวก็จะชอบโทรมาหาในตอนกลางคืนนะครับ
แต่ว่าเธอพอจะได้ยินข่าวมาว่าหญิงสาวคนนี้มีครอบครัวแล้ว

ซึ่งเพื่อนของนายอำพรเป็นผู้หญิงนะ
บอกว่าเคยเตือนนายอำพรไปแล้ว
แต่นายอำพรก็บอกว่าไม่น่าจะใช่เรื่องจริง

กระทั่งมาเกิดเรื่องสลดนี้ขึ้นนะครับ
ทีนี้นะคะด้านหญิงสาวที่ถูกกล่าวอ้างก็บอกว่า
รู้จักกับนายอำพรได้เพียงไม่กี่วันที่นัดเจอผู้ตายค่ะ
เพราะจะไปรับเงินหนึ่งร้อยบาทที่ผู้ตายติดเอาไว้

ระหว่างนี้สามีก็โผล่มาแล้วก็มีปากเสียงกัน
จากนั้นค่ะตัวเธอก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป

แต่ก็ไม่รู้อะค่ะว่าสามีเป็นคนก่อเหตุหรือเปล่า
ไปเอาเงินกับพี่ พี่สิออกมาถ่ายอยู่ทางเขาบ้านหนองไผ่แก
ก็เลยว่าผมมาใช้หนี้น้องเขาผมเป็นหนี้เขาร้อยหนึ่ง
ผู้ตายก็เลยว่าจังซี่แล้วที่นี่แฟนหนูแกก็บ่ได้ฟังหยัง
แกก็คันสู้สิมาอยู่อย่างจังซี่แกก็เลยว่าสิเนาะ

หนูก็เลยขี่รถออกไป แต่ว่าหนูก็ไม่เห็นแกถืออย่างออกมา
พอหนูขี่รถไปถึงสาราหนูก็ได้ยินเสียงปืน
ไม่ใช่สิบธันวาที่ผมบอกผิดไปนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ทางตำรวจ
พบว่าจากการสอบถามพยานทราบว่าผู้ตายมีอาชีพรับจ้างตัดอ้อย

ผู้ตายได้ไปตัดอ้อยให้กับนายจ้างจนถึงห้าโมงเย็น
แล้วก็ไปนั่งรับประทานอาหารกับนายจ้าง
จากผู้หญิงคนหนึ่งนัดให้ไปพบ
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบผู้ตายอีกเลยนะครับ
เรื่องต้นตำรวจยังทราบว่าผู้ตายมีความสัมพันธ์
หญิงสาวคนหนึ่งที่ทำงานภายในปั๊มน้ำมัน
ซึ่งอย่างที่บอกไปเพื่อนของผู้ตาย

กำลังคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีสามีแล้ว
ก็คาดว่าสามีของหญิงสาวรายนี้
ทราบเรื่องในการคบหากัน
เป็นสาเหตุของการฆาตกรรมในครั้งนี้
ตอนนี้พนักงานสอบสวนสพนเรือจังหวัดขอนแก่น
ออกหมายจับนายตุลาคมอุดมดีสามีของหญิงสาว
ที่รู้จักกับผู้ตายหรือว่าที่อาจจะคบหากับผู้ตายเนี่ยนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
ขณะที่ชุดสืบนั้นอยู่ระหว่างการติดตามตัวนายตุลาคมมาดำเนินคดีให้ได้

ซึ่งเป็นญาติของนายตุลาคม
ซึ่งขณะนี้ก็ได้หลบหนีไปพร้อมกับนายตุลาคมด้วยนะครับ
ต้องเป็นคดีที่เราจะต้องตามต่อนะครับ
เพราะว่าสภาพศพค่อนข้างจะถูกฆ่าด้วยความโหดร้ายทารุณเหมือนกันนะครับ